ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะก็เป็นที่ฮือหามากเลยนะคะคุณผู้ชม

ซึ่งคนแย่งเขาบอกว่านะคะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะมากชื่อดัง
ที่สำคัญเพิ่งหย่ากับสามี

นับถือ แล้วก็ไปส่องส่องมาสิพี่แจ๊คในวงการลูกทุ่งบ้านเราเนี่ย

ซึ่งลายหลุดนี่เขาจริงเขาจะเบอร์ตรงคำพูดนะคะ
ดิฉันไปขูดดูนะคะดิฉันได้คำตอบมาแล้วนะคะ
นี่ปกติเป็นคนที่คำพูดคำไหนคำนั้นนู่นหรือเซ็กนู่นนั่นนี่มากมาย
คุยกับคู่กรณีประมาณว่าก็มีอะไรกันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วบอกว่าไหนบอกว่าสัญญาว่าจะเลิกจากภรรยาแล้วมาคบกับเขา
แล้วที่ผ่านมาคืออะไรมีเซ็กมีธุรกิจมีโอ้โหคุณผู้ชมมันแซ่บมาก

มันมีลาดพร้าวไม่ก็แถวอโศก
ซึ่งดิฉันก็บอกเลยว่ามันอยู่อย่างนี้เออนะคะ